คือเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อายุทยาเนี่ยขนลุกเลย
คือเขาบอกว่าเขามีร้านอยู่สองสาขา
ปรากฏว่าเช้ามืดเขาได้รับสายโทรเข้ามา
โทรศัพท์เครื่องนี้ความจริงเขาให้พนักงานอีกสาขาหนึ่งถือไว้
แล้วปรากฏว่าโทรเข้ามาไม่มีคนพูด
มีแต่เสียงรถวิ่งเขาก็เลยสงสัยรออยู่เป็นนาทีเลย
ตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดูที่อีกสาขาหนึ่ง

มือถือที่โทรเข้ามาเครื่องนั้นมันวางอยู่เฉย

ก็นี่ไงเขาก็แบบเอ๊ะคือคือคนโทรเองเหรอ
หรืออาจจะมีคนกดโทรก่อนแล้วก็วางโทรศัพท์ทิ้งไว้หรือเปล่า

มันงงอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
ภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมวงสีแดง

แสงหน้าจอจอสว่างขึ้น
มันเป็นจังหวะที่มือถือเครื่องนั้นโทรไปที่เบอร์มือถือเจ้าของร้าน

เจ้าของร้านคือคุณมณัฐแสนอาอายุสี่สิบปี
เล่าให้ฟังบอกว่าผมมีสาขาอยู่สองสาขา
อำเภอมหาราชกับอำเภออุทัย
แล้ว สาขาอำเภออุทัยเนี่ยคือจุดที่เกิดเหตุ

เมื่อตอนตีห้าปรากฏว่าผมนอนพักผ่อนอยู่
มือถือจากร้านสาขาอำเภออุทัยเนี่ยมันโทรมาที่เบอร์ผม
ผมก็เอ้ยตีห้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

ผมก็ถือสายรอฟังอยู่นาทีนึง
เลยเอ๊ะทำไมปลายสายคือพนักงานของผมเนี่ยไม่ยอมพูด
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นคลิปแบบนี้ไม่มีคนอยู่
มือถือเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะทีนี้คุณมณัฐเจ้าของเนี่ยก็เลยแปลกใจไง
ว่ามือถือมันวางอยู่เฉยโทรออกเองได้เหรอ
หรือยังไงมือถือเครื่องนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะไม่เคยมีปัญหาเลย
หรือว่าเครื่องรวนเองหรือเปล่าแต่ทีนี้ถามคุณมณัฐเอาจริง
คุณมณัฐเชื่อไหมคุณมณัฐบอกว่าผมผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับ
ที่ผมก็พิสูจน์ไม่ได้ แล้วช่วงสายวันนั้นเนี่ยนะ
ก็เลยโทรไปหาพนักงานที่ร้านทุกคนบอกว่าไม่ไม่มีนะช่วงนั้น น่ะตีห้า ครับ
ไม่มีคนไปโทรศัพท์ไม่มีคนกดโทรศัพท์นี้เลย
ใช่คือจะใช้จะใช้มือถือทำไมตั้งแต่ตีห้าท้ายที่สุด
เลยตัดสินใจเอามือถือนี้ไปเปลี่ยนแล้วก็เอามือถือเครื่องนั้นน่ะคือ
คือสลับมือถือกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถามว่ามีอะไรผิดปกติไหม
มันโทรออกเองไหมครูมณัฐบอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ทุกอย่างปกติ อันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเครื่องรวนหรือเปล่า
ใครกดโทรหรือเปล่านะฮะ